ที่วัดสว่างอารมณ์อยู่ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดมหาสารคามนะคะ
คือชาวบ้านเขาไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าเจ้าอาวาสวัดมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
มั่วสุมอยู่กับวัยรุ่นแล้วก็เสพยาบ้า เจ้าหน้าที่ก็เลยสนที่กำลังกันไป
ไปที่กุฏิเลยนะครับพอไปถึงกำลังเสพยาบ้าอยู่เลยอะค่ะ
เจ้าอาวาสเหรอ โอ้โห ใช่ เสพยาบ้าอยู่จริงๆแล้วก็เจอยาบ้าของกลางด้วยเนี่ย
นายพรรณยูมายูนผู้ช่วยป้องกันจังหวัดมหาสารคาม
นำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองสนที่กำลังร่วมกับทหาร
ชุดกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดมหาสารคาม
ตำรวจก็ไปครับตำรวจสภท่าตูมไปตรวจสอบนะคะ
เพราะว่ามีชาวบ้านเขาแจ้งบอกว่าพระสุทธิคำวิระเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
เสพยาบ้าใช้วัดเป็นแหล่งมั่วสุมกับกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้าน
เจ้าหน้าที่ไปถึงพระสุทธิกำลังเสพยาบ้าในกุฏิเลยอะ โอ้โหคาตา โอ้โห
เสพอยู่ในกุฏิแล้วก็เรียกออกมาค้นตัวตรวจปัสสาวะปัสสาวะก็ม่วง
มียาบ้าอยู่ในกุฏิตั้งห้าเม็ดครับเนี่ยค่ะพอถามพระสุทธิเขาบอกว่า
ก็เนี่ยซื้อยาบ้ามาเจ็ดเม็ดพันหนึ่งอ่าวัยรุ่นในหมู่บ้านไปซื้อมาให้โอ้โห
ก็ยอมรับอะ เออก็เห็นจะจะคาตา คือไม่ต้องปฏิเสธกันเลย
ปฏิเสธไม่ได้แล้ว เจ้าหน้าที่ก็ตรวจค้นในกุฏินะคะ ครับ
มีเสื้อผ้ากางเกงยีนเสื้อยืดหมวกแก๊ปเสื้อคลุมตำรวจ
คือเหมือนกับว่าพร้อมเปลี่ยนอะพร้อมเปลี่ยนจากจีวอนเป็นชุดแบบนี้
แล้วออกไปเที่ยวได้เลยอะ แล้วก็มีกล่องกาแฟปลุกเซ็กส์สองกล่องด้วยนะคะเจ้าหน้าที่บอก
ชาวบ้านบอกว่าวัดนี้มีเจ้าอาวาสจำวัดเพียงรูปเดียวค่ะ ถ้าตำรวจจับเจ้าอาวาสไป ครับ
วัดไม่เหลือพระเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเจ้าอาวาสจะมีพฤติกรรมแบบนี้ ครับ
ชาวบ้านบอกว่ามารู้ตอนตำรวจจับนี่แหละแต่มีบางส่วนที่เขารู้ไงเขาก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่
ชาวบ้านบอกพอรู้ความจริงก็รู้สึกไม่ดีอะเพราะว่าจริงๆแล้วเจ้าอาวาสเป็นพระที่ญาติโยมนับถือกราบไหว้นะคะ
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องควบคุมตัวค่ะพระสุธีก็ต้องทำพิธีลาศิกขา
กับเจ้าคณะตำบลท่าตูมแล้วก็ต้องนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ไปอยู่ในคุกเถอะนะ ไปไล่จับไอ้วัย รุ่นพวกนั้นด้วย นะรู้ว่าพระเจ้ามาติดต่อให้หายาบ้ามาให้เนี่ย อืมใช่ค่ะ อ่า
แทนที่จะแจ้งตำรวจจับไอ้พวกนี้ก็ มันก็เห็นว่าเป็นแหล่งเงินของมันเลยไง ไปซื้อยาบ้าให้พระอะ โอ้โห
อันนี้เป็นบุญของพระพุทธศาสนานะที่จัดการในพวก ไอ้พวกเวรกรรมทั้งหลายพวกนี้ได้นะครับ